คุณผู้ชมดูคดีนี้ต่อที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะ ที่ตำรวจท่องเที่ยวกับนักศึกษาสาวถูกยิงที่หน้าบ้านพักเสียชีวิตกันเลยนะคะทั้งสองศพนะคะโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจก็สืบทราบจากพยานที่เป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงเนี่ย นะคะว่าเป็นคนรักเก่าของฝ่ายหญิงค่ะแล้วก็ติดตามตัฮะ อาครับวกันอยู่นะคะปรากฏว่าวันนี้เขาไปพบรถเก๋งที่ขับหนีไปหลัง

ซึ่งเป็นรถของนายอุทิศค่ะจอดทิ้งเอาไว้ที่ป่าชายเลน
ซอยบ่อขยะบ้านเขาฝาชีอยู่ที่อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองค่ะ
ก็ไปเก็บหลักฐานเก็บ ดี เอ็น เอ นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจพบกระสุนปืนตกที่เบาะด้านซ้ายคนขับหนึ่งนัดค่ะ
ซึ่งจุดที่พบรถตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
ก็สามารถที่จะนั่งเรือข้ามไปได้
แต่เจ้าหน้าที่เขายังไม่ปักใจเชื่อเขาเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ย
อาจจะยังหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่แถวนี้แหละใกล้เคียงแถวนี้นะคะ
ทางภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดระนองบอกว่า
คดีนี้พยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนจนตำรวจขอสารออกหมายจับ
ส่วนแรงจูงใจเบื้องต้นก็ยังปักเอาไว้ที่เรื่องชู้สาวนะคะ
แต่เดี๋ยวขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า
และเป็นไปได้ว่าผู้ต้องหาอาจจะนั่งเรือข้ามไปบ้านมะลิวัน
จังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาแต่ตอนนี้ทางฝั่งเพื่อนบ้าน
ก็มีปัญหาภายในมีการสู้รบตามแนวชายแดน
หากไปก็อาจจะอยู่ลำบากตำรวจบอกอย่างนั้น
ถ้ายังไงก็แล้วแต่ทางการไทยก็ได้ประสานส่งข้อมูลผู้ต้องหา
ให้ทางเมียนมาซึ่งถ้าทางนั้นพบตัว
ก็ให้ช่วยจับกลุ่มส่งกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ